ดูคลิปนี้ค่ะพี่เบิร์ดดอมเป็นคลิปไวรัลที่แบบถูกแชร์กันเยอะในโซเชียลมีเดีย

มีคนเข้าไปดูกว่าเจ็ดล้านวิวแล้ว อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะรูปร่างสวยผิวพันธ์ดีหน้าตาดีนั่งทานข้าว
หัวเราะกับช้อนกับจาน
จนคนคิดว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรอะเธอเป็นอะไรเดี๋ยวเล่าให้

เฮ้ยคือชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วคือเป็นห่วงค่ะ
ไม่ได้มีความรู้สึกอื่นใดคือนอกจากเป็นห่วงเธอ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะอาการเธอแปลกมาก
กินข้าวไปหัวเราะไปคือเหมือนลักษณะคุยกับจานกับ
ช้อนกับซ่อมประมาณนี้นะคะ

นี่นั่งกินข้าวอยู่ในศูนย์อาหารแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูเธอหน่อยค่ะ

มีคลิปหนึ่งรายเดอร์พลเมืองดี
เห็นผู้หญิงคนนี้ เดินไปยิ้มไปแล้วก็หัวเราะคนเดียว
อยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังกรุงเทพ

ไปแจ้งตำรวจไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจมีการประสานมูลนิธิกระจกเงา
ให้มาช่วยเหลือเป็นการด่วนแล้วนะคะ

เนี่ยตอนที่ตำรวจมาถึงน้องก็ยังหัวเราะอยู่นะ

นักข่าวลงพื้นที่ไปที่มูลนิธิกระจกเงา

มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสิทธิพลชูประจงอายุ สี่สิบห้า ปี
ท่านเป็นหัวหน้าโครงการผู้ป่วยข้างถนนมูลนิธิกระจกเงา
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าคือมีคนมาจ้างที่มูลนิธิ

มีอาการลักษณะคือกระสับกระส่ายเดินเร่ร่อนไม่มีจุดหมาย

ทีนี้ทางมูลนิธินี่ก็เลยประสานไปที่ตำรวจท้องที่
จนกระทั่งไปเจอตัวน้องผู้หญิงคนนี้

เนื่องจากว่าพ่อกับแม่น้องแยกทางกัน
แต่ว่าหลังจากที่ปู่เสียชีวิตไปแล้ว
น้อง เริ่ม หันหน้าไป ใช้ สารเสพ ติด ที่จะให้ความ ช่วยเหลือเขาได้นะครับ ก็ มีคน ส่ง
นี่เท่ากับว่าพอคุณพ่อกับคุณแม่แยกทางไป
จากนี้เธอก็จะอยู่กับใครเพราะว่าคุณปู่ก็เสียแล้ว
ไปพึ่งสารเสพติดแล้วใช้มานานมาก
จนกระทั่งเกิดจิตประสาทเนี่ยหลอนแบบนี้นะคะ อ่า ครับ

คือทางมูลนิธินี่พาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้
สิ่งสำคัญคือต้องฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ

ลงใน TikTok นะครับเนาะว่า
คุณแม่นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ
คือเขาก็รู้สึกตกใจนะครับ
ว่าเอ๊ะทำไมโอ้โหน้องเขาอาการแย่มากขนาดนี้

เขา น่าจะ เป็นลักษณะของครอบครัวบ้านแตกสลายขาดนะครับ
ไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งนานแล้วนะ
แล้วก็หน่วยงานที่เข้าช่วยเหลือดูแลนะ
เพราะว่าน้องยังเป็นสาว

แล้วก็เดี๋ยวเผื่อใครจะไปรังแก่

ใครจะไปรังแก่เธอนะครับ

นี่มันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งภูมิคุ้มกันของครอบครัว
เพราะว่าปัญหาคืออย่างที่ คุณสิทธิพลบอกค่ะช่วย น้องเขา
บ้านแตกสลายขาดอยู่กับปู่ปู่เสีย
จนกระทั่งมาพึ่งสารเสพติดแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือน้องเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายจริงนะฮะ